อัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องรักใคร่ของคนในวงการบันเทิงนี่แหละนะคะสาววุ้นเส้นวิริฒิพาถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสด
มากที่สุดในเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจของเธอยังว่างหรือไม่วันนี้นะคะของเราไปจ่อไมค์สัมภาษณ์เธอมาเลยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีตัวหลอกอยู่หลายต่อหลายคน
หนุ่มลีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เยอะแยะมากมาย
แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่าคนที่เจ้าตัวกำลังซุ่มปลูกต้นรักจริงเนี่ย
น่าจะเป็นไฮโซไนประไน
แต่นักแสดงสาวยังคงคงเส้นคงวากักอยู่ในเรื่องราวสถานะความสัมพันธ์แบบเดิมนะคะ
ก็ไม่เคยแบบปฏิเสธอยู่แล้วว่าตั้งแต่ตั้งแต่เป็นโสดมันก็มีคนเข้ามาอยู่แล้ว
ถ้าเกิดชัวร์เมื่อไหร่หรือว่าจริงจังเมื่อไหร่
หรือว่าแบบมันโอเคเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้
ค่อยว่ากันถ้าวุ้นคุยวุ้นก็คุยทีละคนนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงก็วุ้นก็ไม่แน่ใจ
ก็เลยขอแบบเงียบดีกว่า
ขอขอสตาร์ทเบาขอดูแบบค่อยดู
คือเรียกได้ไหมว่าวุ้นเส้นไม่โสดแล้ว

ถ้าพูดถึงตอนนี้วุ้นไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดอะไร
เออไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดอะไรใจเย็นก่อนนะคะ

เจ้าตัวกับเพื่อนสุดสีอย่างเจนี่เทียนโพสุวรรณ
เป็นนักแสดงนำในเรื่องเพื่อนที่ระลึกนั้น
วุ้นเส้นตอบว่าไม่ซีเรียสค่ะ
ไม่โกรธค่ะ แล้วไม่โกรธเรา
รู้เรื่องใช่ไหมว่าเขาแซว ไม่รู้แต่ว่าแต่ว่า

โอเคไม่เป็นไรหรอกผ่านไปแล้ว

แต่จริงยังมีอีกหนึ่งคู่ที่พิธีกรคู่ขวัญเนี่ยเขาพูดเอาไว้

คือนางก็แซวกันประมาณว่าเนื้อเรื่องของหนังเนี่ยเป็นเรื่องของเพื่อนที่ทำตามสัญญากันไม่ได้นะคะซึ่งจริงๆในเรื่องเนี่ยก็คือคุณวีน้ำทิพย์แล้วก็
แต่ว่าพิธีกรก็แซวกันไปว่า